เป็นเหมือนเครื่องบินลำใหญ่ ที่อยู่สูงและไกลสุดขวา
เธอคงไม่สนใจหรอกเสียงของหมาที่มันร้องว่ารัก
นี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ไปต่อไป เจ็ดโมงเจ็ดโมงอ่าไปแล้วไปแล้ว

นี่ช่วงนี้คนท่องเที่ยวเดินทางเยอะเหลือเกิน
แต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวขอฝากฝากอันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก่อนคุณคุณทำงานสนามบินหรือส่องกบครับนั่น ก็ ระหว่างระหว่าง
เดี๋ยวก็อาจจะไปส่องกันก่อน หาอาหารก่อนยังชีพ อย่า แซวสิเดี๋ยวเสียเซลล์ เดี๋ยวฝากให้ก่อน นะฮะ อย่างที่เราบอกไปว่า อากาศหนาวเนี่ยนะฮะเขาจะมาเมืองไทยของเรา เอาฝากไว้ก่อนไฟฉายส่องกบครับ
วันนี้จะเป็นวันที่แรงสุดนะครับแรงสุดนั่นหมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับความหนาวเย็นก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลง นะครับอากาศชื้นๆความชื้นจากทะเลก็เข้ามาแทนที่ สิ่งที่จะต้องเจอกันในระยะนี้ก็คือเรื่องของหมอกค่ะอะฮะ ครับครับ
เฉพาะพื้นที่ติดทะเลกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างนะครับภาคใต้ตอนบนเนี่ยนะครับ

นะครับจะขึ้นรถลงเรือนะครับ

แต่จะตกแบบไม่แรงตกแบบฟ้าอึมครึม

ส่วนตอนบนเนี่ยยังคงหนาวเย็นอยู่

จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรจุดไหนจะร้อนขึ้น
จุดไหนจะต้องกังวลเรื่องฝน

อย่างที่ตามคาดการณ์วันนี้ยังคงเป็นหนึ่งวัน
ที่คาดว่าหลายพื้นที่

กลุ่มก้อนเมฆบางตาครับซึ่งเป็นผลพวงมาจาก

จนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางเลยนะครับ

แดดในตอนกลางวันจึงร้อนแรงเป็นพิเศษนะครับ
ส่วนปัจจัยตัวสำคัญอีกหนึ่งปัจจัย
ก็คือพายุลูกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้

กระแสลมที่พัดวนเอาอากาศหนาวลมเย็นก่อนหน้านี้เข้ามาปกกลุ่มเมืองในของเราก็จะค่อยๆอ่อนกำลัง
แล้วก็ถอยร่นออกไปด้วยนะครับ

นี่คือลมหนาวระลอกเก่าจะสังเกตว่ามีกำลังแรงด้วยนะครับ

ส่วนจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้คือพายุนะครับ
ถ้าหากเราดูอีกวันหนึ่งก็จะพบว่าพายุเนี่ยหายไปแล้วนะครับ
สีฟ้าค่อยเลื่อนลงทะเลไป
สีแดงอ่อนเริ่มแผ่เข้ามา
ทีนี้เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงกันหน่อยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ในวันพรุ่งนี้ครับสีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศเย็นลงนะครับ
ส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางกับภาคเหนือตอนบนนะครับ

นี่นะครับก็เป็นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานช่วงวันจันทร์ครับ

เฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งที่ติดกับลาวนะครับ
แล้วก็ภาคเหนือตอนบนก็จะเริ่มร้อนขึ้นนะครับ

ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้คือฝนนะครับ
บริเวณที่มีฝนหลักยังคงอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
เน้นบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างบาง
จุดอาจจะเจอฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกสะสมติดต่อกันนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ถึงในช่วงวันสองวันนี้นะครับ
ถ้าหากคำนวณต่อไปในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
ก็ยังคงอยู่บริเวณเดิมอยู่นะครับ

ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์น้ำฝนตกสะสม
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาด้วย
ทีนี้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ
เราจะได้เจออากาศหนาวลมเย็นอีกหรือเปล่า
จากการตรวจสอบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้
เป็นลมหนาวอีกหนึ่งระลอกนะครับ

แล้วก็ภาพนี้เป็นภาพการคาดการณ์

ก็จะค่อยแผ่เข้ามาปกกลุ่มบริเวณประเทศไทยของเรา
เหมือนเดิมนะครับเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ภาคกลางแล้วก็วกไปภาคเหนือ

สิ่งที่ต่างกันกับช่วงที่แล้วก็คือ
รอบนี้ไม่มีพายุนะครับอาจจะความหนาวเย็นเนี่ย

อย่างเต็มที่มาถึงบริเวณตอนกลางประเทศไทย

ในช่วงสัปดาห์หน้าจะมีพายุเกาะตัวขึ้น

ถ้าหากมีก็มีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับ

ที่เข้ามาแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
สังเกตถ้าเกิดสมมุติว่ามีพายุ

จะเป็นท้องฟ้าแบบโปร่ง

ลมเย็นแต่ถ้าเกิดพายุก่อตัวในแถวบริเวณ
ทะเลจีนใต้แถวเวียดนาม

ตอนนี้เดี๋ยวได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีเครื่องลง

อาจจะต้องรบกวนมาหาที่กำบังด้วยนะฮะ

มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้

มามามา อ้าวทำไมเหลือแค่นี้ฮะ อ้าวเอ้ยลง แล้วเนี่ย ทำไมลำเล็ก